จากจราเข้ว่าด้วยเรื่องของงูกันหน่อยนะคะ

งูเนี่ยเวลามันจะเลื้อยไปเข้ารถใครเนี่ย

ไปเข้าในห้องเครื่องของรถมอเตอร์ไซคันนี้

ผ่านคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามคันที่สี่

แต่ทำไมไม่ขึ้นมาเข้ารถผมนี่แหละ
เพราะเขาบอกว่างูมาขึ้นรถผมเนี่ยผมอาจจะโชคดีก็ได้นะ
พี่บุ๊คงูมันเลื้อยผ่านหลายคันมากไปหยุดที่คันนี้แล้วไปเข้าที่คันนี้ค่ะ

ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเอาล่ะแต่ว่าก็ต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่ดีนะคะ
ถึงขั้นต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่างไขน็อตหรือค้นรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละ
ทะเบียนอีกครั้งนะคะเจ็ดบใบไม้จอจานหกเจ็ดสามชลบุรีไปหางู

เห็นบอกว่าเป็นงูสิงค่ะเลื้อยเข้าไปในรถมอเตอร์ไซค์ของคุณเสริมศักดิ์สิริชัยอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
รถคันนี้เนี่ยจอดอยู่บริเวณปั๊มปตทสามแยกโรงน้ำแข็งพนัสนิคมชลบุรี
กู้ภัยใช้เวลากี่นาทีคะ

ด้วยความเชี่ยวชาญและช่ำชองในการจับงู

ก็พบงูตัวดังกล่าวนะคะนอนขดอยู่ในที่พักเท้า
คือตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเอามันออกคุณดูนะมันสู้นะคะ

สุดท้ายมันเลื้อยหนีขึ้นไปช่วงหน้ารถแบบนี้แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ไม้เคาะอยู่นานสองนานให้มันเลื้อยออกมา
จนในที่สุดยอมไหมยอมไหมยอมค่ะ

กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์จับออกมาใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ย

เอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
ต่อไปนะคะธรรมชาติตรงไหนไม่รู้นะคะ
เจ้าของรถค่ะเล่าให้ฟังบอกว่า
เขามาจอดรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
เพื่อไปหาแฟนที่ขายปลาหมึกย่างอยู่ข้างปั๊ม
แต่ระหว่างที่กำลังเดินไปที่รถนะ
ก็เห็นว่ามีงูอะเห็นงูมันเลื้อยมาแล้วอะ
มาจากป่าผ่านรถผ่านมาตั้งหลายคัน
เอาเหตุฉะไหนเล่าอยู่ดีก็มาขึ้นที่หน้ารถของเขา
แล้วก็เลื้อยเข้าไปในรถของเขา
เขาเองตอนนั้นเอาล่ะไม่รู้จะทำยังไง
ไม่มีความเชี่ยวชาญคุณพี่ทำถูกแล้วนะคะ
คุณพี่เสริมศักดิ์นะคะถ้าเกิดว่าท่านเห็นแบบนี้
ท่านไม่เชี่ยวชาญและช่ำชองท่านอย่าไปจับเองนะคะ
เขาเลยบอกว่าในเมื่อผมรู้ว่าผมเนี่ยจับงูไม่ได้
ผมโทรแจ้งกู้ภัยดีกว่าให้มาช่วยจับนะคะ
คือเขาบอกว่าเคราะห์ดีเนี่ยเบิ้ลสองชั้นเลยนะ
เขาเห็นก่อนสองกู้ภัยจับไปได้นะคะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าเลื้อยมาตรงแฮนด์ตรงหน้ารถเนี่ย
แล้วกำลังขี่อยู่เนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ
ตกใจดิฮะ เออนะคะ
จบไปหนึ่งเรื่องที่พนัฐนิคมชนบุรีจัดมาเรื่องที่๒

แน็กชาลีเขาชอบใช่ไหมเนี่ยสัตว์แปลกเนี่ย
ชอบมากเลยคู่นี้นั่นหลานของเขาน้องอาเทอร์

ล่าสุดค่ะ แฟนคลับเอางูใส่ขวดมาให้แน็ตชาลีเปิดแบบนี้
คือแฟนคลับบอกว่าเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะฮะตกใจนิดหน่อย

บอกเขาไปสิเมื่อกี้เราสองคนไปทำอะไรมา
วันนี้อาถ้าไปเดินแบบที่พารากอนค่ะ
ส่วนน้าแน็กไปนั่งดู
แล้วเวลาแบบนักแสดงไปเดินแบบใช่ไหมก็จะมีแฟนคลับบ้าง

แล้วแฟนคลับเนี่ยก็ชอบแบบน่ารักซื้อของมาให้เราใช่ไหม
นักแสดงคนอื่นเนี่ยเขาได้อะไรบ้างบอกคนอื่นไปสิ

โชว์ให้เขาดูว่าเราสองคนได้อะไร ได้ อืม นี่ นี่

แต่แฟนคลับของเราอะแปลกยิ่งกว่าอีก

ขอเป็นตุ๊กตาหรือของปกติแบบคนอื่นบ้างนะ

โอ้โห ตกใจอะ
น้องอาเธอร์วิ่งน้องอาเธอร์วิ่งเลยอะ
แดดบอกว่าปกติเนี่ยเวลาเขามีแฟนคลับ
แฟนคลับจะให้อะไรตุ๊กตาดอกไม้

น่ารักแต่แฟนคลับคนนี้
เอางูเขียวพระอินยัดใส่กระป๋องยัดใส่ขวดแบบนี้

แล้วน้องอาเทอร์นั่งคุยกันพักใหญ่ค่ะ
และสุดท้ายก็ปล่อยออกมาไม่ได้คืนสู่ธรรมชาตินะ

เพราะคุณแน็กชาลีบอกว่าที่บ้านผมก็มี
งูเขียวพระอินทร์เนี่ยพิษมันไม่เยอะ
นี่คุณนะเพิ่งโดนงูงับอยู่นะ
งูที่เขาเลี้ยงไว้งับหว่างขา
เกือบจะถึงงูของเขา
แต่คุณเอ็กซ์บอกว่างดดราม่านะจ๊ะเรื่องนี้นะคะ
ใช่แต่เขาก็เป็นไข้เหมือนกันเนาะ